พาคุณผู้ชมไปสมุทรปราการกันหน่อยนะคะไม่ได้พาไปเที่ยวแต่จะพาไปดูเหตุการณ์นี้
วัยรุ่นตีกันอีกแล้วนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพชัดเจน
มีดไม้มาเต็มเลยค่ะ
นี่นี่คุณผู้ชมดูเลยเห็นไหมคะซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาเนี่ยสี่ห้าคันแล้วก็ลงมาถึงปุ๊บวิ่งไล่กันเลยเลย
เห็นในมือไหมคะมีดยาวอะน่ะพยายามไล่ทำร้ายกันก็มีสองกลุ่มด้วยกันนะคะ
กลุ่มนึงก็วิ่งหนีเอาตัวรอดอีกกลุ่มนึงก็ถือมีดมาแล้วก็พยายามที่จะทำร้ายกัน
นับรวมแบบคร่าวเนี่ยเป็นสิบคนเหมือนกันนะคะ
มีคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยสามคนด้วยกัน
หนึ่งในนั้นคือในการเขียวพายัพอายุสิบแปดปีค่ะกลุ่มที่ถูกทำร้ายก็คือกลุ่มของนายการนะ
เขาบอกเขาจอดรถอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์อยู่ในกลุ่มรวมกันเนี่ยเจ็ดคน
และในเจ็ดคนมีผู้หญิงอยู่ด้วยนะแต่ว่ากลุ่มก่อเหตุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาถึงจุดที่เขาจอดอยู่ลงจากรถพร้อมมีดยาวเกือบหนึ่งเมตร
แล้วก็กรูกันเข้ามาทำร้ายกลุ่มของเขาเลยผู้หญิงในกลุ่มถึงขั้นยกมือไหว้ร้องขอชีวิต
ก็ไม่ยอมหยุด ก็ยังคงวิ่งไล่ทำร้ายคู่กรณีอย่างบ้าคลั่งท่ามกลางสายตาประชาชนที่ผ่านไปผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเองนะคะคนยังคนยังกลับไม่ถึงบ้านเลยนะ
โอ้แล้วถ้าคนอยู่แถวนั้นถูกลุกหลงจะว่ายังไง
ใช่ไงคะเนี่ยสองทุ่มเองวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ที่ผ่านมา ล่าสุดในการผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะก็เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
สพพระประแดงแล้วเอาทั้งใบรับรองแพทย์แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดไป
ให้พนักงานสอบสวนติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีให้ได้
ตำรวจก็ถามแหละว่า เออ แล้วไปทะเลาะอะไรกันน่ะ
อยู่รู้จักกันไหมเป็นกลุ่มคู่อลิอะไรกันมาก่อนทะเลาะอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
ในการเล่าแบบนี้วันเกิดเหตุเนี่ยนัดกันนัดกันกับกลุ่มคู่อรินี่แหละ
นัดไปเคลียร์ปัญหาหัวใจ แต่เขาเคลียร์กันเป็นกลุ่มเลยนะ
นัดเจอกันตรงนั้นแต่ฝ่ายเขา

ก็นึกว่าไปเคลียร์ก็คือมาคุยอะ

อยู่ในกลุ่มของนายการที่ถูกทำร้ายด้วยเนี่ยนะ
เธออายุสิบห้าปีเองแล้วเธอบอกว่า

คือเพื่อนเนี่ยเคยคบกับผู้ชายในกลุ่ม
กลุ่มคู่กรณีที่เป็นคนก่อเหตุ

แล้วก็มามีแฟนใหม่เป็นกลุ่มของในการที่ถูกไล่ทำร้ายเนี่ย

แล้วไปคบกับกลุ่มที่เป็นคู่อริอะไรประมาณอย่างนี้

ไม่พอใจแล้วก็เลยอยากนัดหมายพูดคุยทำความเข้าใจ

วันนี้พันตำรวจเอกประธานนันทกอบกุลผู้กำกับการสพพระประแดง
เรียกประชุมชุดสืบสวนและสอบสวนวางแผนไล่ล่าคนก่อเหตุ

ทั้งจุดเกิดเหตุแล้วก็ตามเส้นทางใกล้เคียงนะคะ
เมืองต้นรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว

ปีค่ะตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ส่วนผู้เสียหายและพยานในที่เกิดเหตุก็เข้ามาให้
ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมแล้วแล้วก็ชี้ตัวหนึ่งใน
ผู้ต้องหาที่ร่วมเกาะเหตุไว้ด้วย